มันร้อนร้อนซะเหลือเกินใจมันก็ร้อนอากาศมันก็ร้อน
ร้อนกว่าหม้อสุกี้ก็ประเทศพี่นี่แหละค่ะ

จะถอด อะไรคะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ? ถอดเลยได้ไหม

จะบอกว่าดูสิประหลอดจะแตกอยู่แล้วคุณสืบสกุล

นี่คุณยังเพิ่งบอกเองว่าวันนี้เมื่อวานทะลุ

พาไปดูที่บึงการหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเราได้เห็นกันแบบชัดว่าเทอร์โมมิเตอร์

อันนี้เขามีหลักฐานนะไม่ใช่มากล่าวลอยว่า
โอ้โหไหนบอก สี่สิบ สี่สิบ แต่นี่ทะลุไป สี่สิบสาม แล้ว
จริงกรมอุตุบอกว่าเมื่อวานอุณหภูมิสูงสุดในบ้านเราคือ สี่สิบ
ส่วนวันนี้อุณหภูมิสูงสุดในบ้านเราภาคเหนือภาคอีสานคือ สี่สิบเอ็ด
แต่นี่ทำไมฉะไหนถึงเป็น สี่สิบสาม
คือที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ
วัดความร้อนได้ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ก็อันนี้เนี่ยนะคือเขาบอกว่าเป็นความร้อนบ่ายเมื่อวาน
ร้อนจนเจ้าหน้าที่ต้องเอารถน้ำไฟไม่ได้ไหม้นะคุณผู้ชม

ได้สิ อยากเล่นน้ำคลายร้อนใช่ไหมพาไปที่เพชรบูรณ์ค่ะครับ
เพราะว่าที่เพชรบูรณ์เขาเนี่ยให้คุณผู้ชมดูนะ
ทะลุสี่สิบองศาหอบลูกจูงหลานมากันเลยค่ะ
มาเล่นน้ำคลายร้อนที่น้ำตกวังหินลาดที่ลมศักดิ์นะ

ใช่ก็นี่แหละคืออยากแบบแล้วต้องโดดจากต้นไม้ไปอย่างนี้
ตัวลงไปแบบนี้ค่ะน้ำมันเย็นไง

แล้วพอมาเล่นน้ำแล้วนี่มื้อกลางวัน
ต้องมีส้มตำต้องมีไก่ย่างต้องมีข้าวเหนียวนะ
ส่วนเมื่อกี้เด็กก็สนุกกับเหมือนสปริงบอร์ดธรรมชาตินะ
ใช่ค่ะ คนร้อนแล้วน้องหมาน้องแมวล่ะร้อนเหมือนกันจ้ะ
พาไปดูหน่อยไหมคะลูกแมวตัวนี้แม่แมวคาบไปอยู่ที่ไหน

ใช่ อยู่บนฝ้าใต้หลังคาบ้านค่ะไปกันหมดทั้งคอก
แต่แม่แมวอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
โอ้ยมันอยู่ใต้ฝ้าโอ้ยแลบลิ้นแล้วว่าจะตายไหมทุกคน
ทำยังไงดีบันไดก็ไม่มี
ร้อนครับก็มันร้อนนะครับต้องหาทางระบาย หน่อยสงสารมาก
ทีนี้ทำไงอะพอเห็นแบบนี้นี่ต้องไปยืมบันไดมานะ
อุ้มน้องลงมาแล้วก็เอาน้ำให้กินค่ะ
เอาผ้าชุบน้ำคลุมตัวน้องเพื่อระบายความร้อน
คือปกติแมวกับน้ำเขาไม่คู่กันใช่ไหม
แต่นี่มันร้อนมากไม่ไหวจริงค่ะ
สำหรับเจ้าของน้องหมาตัวนี้ก็เลยบอกเออนี่มีแอร์ส่วนตัว

ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนเราก็ใช้อันนี้นะคุณคุณเคยใช้ไหม เอาเหรอ

เหมือนพัดลมส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นแอร์ส่วนตัวแอร์ส่วนคอส่วนหัวของเรา
เอาไว้ เป่าแต่ว่านี่เห็นว่าเจ้าน้องปั๊กตัวนี้มันคงร้อนมากนะ ค่ะ
เจ้าของก็เลยอ้าวแบ่งปันให้เอาไปเลยนี่แก๊สเจ็ตใหม่
สำหรับจริงๆสำหรับน้องคน แล้วก็น้องหมาก็ใช้ได้นะลูกฮะสบายไปเลยนะฮะ
ร้อนขนาดนี้พี่อยากยืมใช้บ้างเลยน้องเอ้ย
ครับน้องปั๊กบอกว่าพี่พี่ไปหาซื้อเองดีกว่าเพราะผมก็ร้อนเหมือนกันนะครับ
ดูเรื่องสภาพอากาศค่ะคุณผู้ชมกรมอุตุเนี่ยว่ายังไง
ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ อากาศจะร้อนจัดในบางพื้นที่
แฟนข่าวของเราฟังเลยนะอยู่ในพื้นที่ไหนจะใช่จุดที่ร้อนที่สุดหรือเปล่า
อย่างภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิสูงสุดคือ สี่สิบเอ็ด องศาอย่างที่คุณสืบสกุลบอก

แต่กลางตะวันออกก็อยู่ที่ สี่สิบ องศา
กรุงเทพกรุงเทพอย่างเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะคะครับ
แต่ว่าที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคืออีสานค่ะ
อีสานช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนา

ก็จะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง

ดังนั้นจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
เห็นแบบนี้นะเรื่องสภาพอากาศ
รายงานกันเข้ามาได้นะคะใครอยู่ในพื้นที่ไหน
แล้วก็มีวิธีคลายร้อนยังไงด้วยนะคะ